เมื่อเด็กแรกเกิดครบสามวันจะทำพิธีรับขวัญมีเครื่องประกอบพิธีได้แก่
บายสีปากชามและบัตรพลีสำหรับวางเครื่องเส้นสังเวย
เทียนหนึ่งเล่มโถแป้งและขันเล็กๆใส่น้ำอุ่น
เมื่อจุดเทียนบูชาพระแล้วจะยกบายสีไปตั้งทางหัวเด็ก
นำด้ายสายสินลูบลงบนแขนและขาเด็กทีละเส้นแล้วเผาเสีย
เสร็จแล้วเอาด้ายสายสิญจน์ใหม่มาผูกข้อมือข้อเท้าเด็ก
แป้งที่หน้าผากแล้วตักน้ำในขันให้เด็กกินสามครั้ง
ส่วนอาหารในบายสีนำไปเส้นพูดผีใบตองและดอกไม้
ห่อผ้าไว้ใต้เบาะเด็กสามวัน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน